หมอปลาคราวนี้ไม่ได้ปราบผี

แต่ว่าพาผู้เสียหายไปทวงเงินฮะ
ทวงเงินจากเจ๊ร้านส้มตำดังร้านนี้นะครับ
หลังจากมีการหลอกขายตำแหน่งผู้กำกับ

ไม่ได้ขายส้มตำขายตำแหน่งเหรอ
คือเป็นบอกว่าเนี่ยฉันรู้จักผู้ใหญ่นะ
จะขึ้นไหมจะขึ้นไหมมีสักห้าล้านไหม

นี่แหละฮะนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลานะครับ
พาผู้เสียหายไปกับนายภัยศาลเรืองฤทธนายความนะฮะ
นายกิจสดาโลหิตดีหรือทนายโนบิตะ
แล้วก็สื่อมวลชนไปที่ร้านเจ๊ยาส้มตำเมืองทอง
ทวงถามเงินห้าล้านครับนะครับ
อ้างบอกว่าจะวิ่งเต้นนะฮะให้สามีได้รับตำแหน่ง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
พอไปถึงร้านส้มตำเมืองทองร้านปิดฮะ
ไปเจอแค่คนดูแลร้านบอกว่าร้านปิดไม่มีใครอยู่ครับ

ขณะเดียวกันทีมทนายความพยายามติดต่อเจ๊ยานะฮะ
ติดต่อจนเจ๊รับสายแล้วก็ทวงเรื่องเงิน
บอกว่าจะคืนให้แต่ปลายสายก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบ
บอกเพียงว่าคุยกับผู้เสียหายแล้วแล้วก็ตัดสายทิ้งไปครับ
เจ๊ยาคุยคุยกับคุยกับพี่แพทย์เขาหน่อย

จะคืนอะไรกันยังไงแบบไหนครับ เอาอย่างเอาอย่างนี้นะลูกนะป้าไม่สะดวกคุยลูกนะเดี๋ยวค่อยนัดคุยกันนะ ไม่เดี๋ยวเมื่อไหร่ครับ
ไปเจอได้ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน อ่าไม่เป็นไร ลูกเดี๋ยวค่อยนัดคุยกันเดี๋ยวทำกันแบบนี้

ผู้เสียหายเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะบอกว่าเธอกับสามีรู้จักกับนางปฏิญาพรหรือว่าเจ๊โหน่งนะฮะ
จากเพื่อนสามีแนะนำแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ๊ตลอดมา
ทราบว่าเธอกับครอบครัวมีฐานะค่อนข้างดีแรกเริ่มเจ๊โหน่งเนี่ยชวนไปร่วมทำบุญกัน
เธอก็โอนเงินไปร่วมทำบุญด้วยต่อมานัดพบกันที่ร้านส้มตำนะครับ
จึงมาพบกับนางอนัญญาหรือเจ๊ยานี่แหละนะครับ
กับหม่อมแฟรงค์ หม่อมแฟรงค์ที่ร้านนี้แนะนำว่าทั้งสองคนรู้จักกับนักการเมือง
แล้วก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการแอบอ้างเบื้องสูงด้วยนะนะฮะบอกสามารถช่วยเหลือให้สามี
เลื่อนตำแหน่งจากรองภูมิกับเป็นภูมิกับได้นะแต่โอนเงินก่อนได้ไหมอะ เขาก็
ชักจูงชักชวนนะคะก็ใช้เลขกลอุบาย บอกว่า จะให้ขึ้นตำแหน่งค่ะ ก็หลอกไปเยอะเหมือนกันค่ะ ขึ้นตำแหน่งจากตำแหน่งไหนไปตำแหน่งไหนครับ รองผู้กำกับไปเป็นผู้กำกับค่ะ ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นค่ะ จ่ายแบบงวดเดียวเลยครับ ก็ค่อยๆทยอยโอนค่ะ เอาพอโผล่ออกมาโผล่ออกมาอ้าว
สามีของเธอไม่ได้รับการแต่งตั้งฮะก็เลยไปขอเงินคืนนะสิ ซึ่งเจ๊นงกับหม่อมแฟรงค์เนี่ย
อ้างว่าเงินเนี่ยให้นางอนัญญาไปแล้วเธอก็เลยทวงถามไปกับนางอนัญญา
นะฮะก็คืนเงินให้มาเพียงบางส่วนแต่ยังไม่ครบเธอบอกตอนนี้เธอเดือดร้อนมากนะ
เพราะต้องกู้เงินมา ต่อมาครับที่กองบังคับการปราบปรามครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเทวินขุนแก้วท่านผู้กำกับการสอบสวนกองปราบปราม
ลงมารับหนังสือร้องเรียนกับผู้เสียหายแล้วก็ยืนยันว่า
กรณีวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งนะฮะเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน
องค์กรตำรวจพยายามจะแก้ไขในเรื่องนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะรับเรื่องเอาไว้แต่จะสอบปากคำผู้เสียหาย
หากพบว่ามีการกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีต่อไป
แล้วหมอปลาว่าไงคนพาไปหมอปลาบอกว่าเรียกร้องให้กองปราบปราม
เข้าไปดำเนินการเรื่องการซื้อขายตำแหน่งอย่างจริงจัง
จากคนที่ต้องเดือดร้อนจากปัญหานี้ก็คือประชาชน
เพราะพอซื้อขายตำแหน่งใช่ไหมเสร็จปั๊บเนี่ย
หมอปลาบอกก็ต้องมารีดไถเอาทุนคืนไหมล่ะฮะหมอปลาครับ